ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันไม่รู้ว่าฆ่าตัวตายหรือว่าจมน้ำ
หรือว่าเดินลงน้ำแล้วก็เดินกลับขึ้นมาแล้ว
เพราะว่ามีคนไปแจ้งตำรวจสพขุนทะเลจังหวัดสุราธานีนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีพลเมืองดีเขาเห็น
เขาเห็นผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อเชิดสีขาว
คล้ายคล้ายกับเสื้อนักศึกษาค่ะครับเดินลงไปในสระน้ำที่หมู่เก้า
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีแล้วหายไปเลย ใช่ เอาเหรอ
แล้วก็ไปเจอรองเท้าคัชชูสีดำของผู้หญิงวางไว้ใกล้ตรงนั้นด้วย
แต่ตัวผู้หญิงคนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะครับนางสาวเบนจมาศ
วงสุวัสดิ์อายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
ขณะที่กำลังขับรถอยู่ริมถนนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อเชิดสีขาว
คล้ายคล้ายกับเสื้อนักศึกษา เดินลงไปในสระน้ำตรงเนี้ย
ห่างจากฝั่งไปประมาณสิบเมตร เขาก็จอดรถลงมาดูปรากฏว่าหาไม่เจอแล้วอะ
หาผู้หญิงคนนี้ไม่เจอแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ไปถามตามหอพักต่างใกล้ว่ามีใครสูญหายไปหรือเปล่า
สถานศึกษามีใครแจ้งไว้หรือเปล่ามีใครจมน้ำไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยช่วยกันงมหานะคะเนี่ยค่ะน้ำก็ลึกประมาณสักหกเมตรนะ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยขุนทะเลนักประดาน้ำมูลนิธิ
กุศลศรัทธาก็ระดมกำลังกันหาอยู่เป็นสิบกว่าชั่วโมง
ยังไม่เจอ ไม่เจอยังไร้วี่แววยังไม่รู้ว่าไปไหนอะค่ะ ไม่เจอเลย
พันตำรวจโทอมรชัยศิลป์สารวัตรปราบรามสพขุนทะเลบอกว่าคือไม่แน่ใจ
ว่าเขาลงน้ำไปแล้วเขาอาจจะเดินกลับขึ้นมาตอนที่ไม่มีคนเห็นหรือเปล่า
นึกออกมาหรือว่าเขาจมน้ำอันนี้เพราะยังไม่เจอจริง
แต่มีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งมีรองเท้าอยู่วางอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นไง
ก็หากันนานนะคะจนสุดท้ายช่วงเย็นเย็นก็ต้องยกเลิกภารกิจไปก่อน
เดี๋ยวจะรอตรวจสอบว่ามีใครแจ้งคนหายไหมทางหอพักนักศึกษามีคนหายไปไหม
ทางสถานศึกษามีการแจ้งอะไรไว้ยังไงหรือเปล่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยอะค่ะ
ครับ นักศึกษาส่วนใหญ่ก็กลับบ้านกันนะคะ อ่า
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะคะก็ถ้าใครพบเห็นหรือว่าใครแจ้งเบาะแส
ก็บอกตำรวจไปได้สพขุนทะเลนะคะ
เพราะว่าตอนที่คนเห็นนะนะว่ามีผู้หญิงเดินลงไปใช่ไหมคะ
ตอนที่คนเห็นเนี่ยเขาไปตามคนมาช่วย
ก็ทิ้งระยะห่างสักสิบถึงสิบห้านาที
ดังนั้นช่วงระยะห่างตรงนั้นไม่รู้ว่าเขาอาจจะเดินขึ้นมาแล้วหรือเปล่า

ใช่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะปลอดภัย